เช้าวันนี้ครับภาพรวมการลงทุนเราวางแผนต่อไปอย่างไร
เดี๋ยวสัปดาห์นี้ก็จะมีหยุดทำการอีกหนึ่งวันด้วยนะครับ

จากหลักทรัพย์บัวหลวงและคุณทศพรโสพลเสถียรสุข
ผู้จัดการภาคนครหลวงหกธนาคารกรุงเทพ

แล้วก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับครับผม
เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยนะผมว่า

เมื่อวานนี้ปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสี่สอง จุดนะครับ
บวกไป สี่จุดหกเก้า จุดนะครับ
แล้วก็เข้ามาใกล้ๆ หนึ่งห้าแปดห้า อีกแล้ว หนึ่งห้าแปดศูนย์
นี่ถือว่าเป็นตัวเลขชี้วัดอีกตัวหนึ่ง

กลุ่มนักลงทุนที่ซื้อสุทธิเนี่ย สถาบัน นะใช่ เปลี่ยน

เมื่อวานนี้สถาบันนี่ในประเทศนี่ซื้อไป สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ล้านนะครับ
รู้สึกเมื่อวานต่างชาติต่างชาติขาย

ขายที่ หนึ่งพันหกร้อย กว่าล้านนะครับ ก็

นะครับเป็นสัญญาณที่ดีว่านักลงทุนสถาบันเนี่ยเริ่มเชื่อมั่น
แล้วก็คือเราอาจจะไม่ได้มองว่าสถาบันอย่างเดียวคือ
สถาบันส่วนใหญ่ก็จะเป็นออเดอร์จากประชาชนนี่แหละบางส่วน

เขาก็ต้องเอาเงินมาลงทุนในตลาดหุ้นเหมือนกันลิงก์กันอยู่

เราก็หวังว่ารอบนี้เนี่ยคงผ่านไปได้นะ

เนี่ยวันนี้ในวันนี้ที่เราที่เรา
คืนนี้นะครับจะมีการประกาศในเรื่องของตัว
ซึ่งตลาดก็คาดว่าคงไม่ได้มีการขยับดอกเบี้ยอะไร
แต่เมื่อคืนมีตัวเลขความเชื่อมั่นในการบริโภคของสหรัฐของสหรัฐอเมริกาออกมา
ดี ดี ดีมากเลยด้วย ดี ด้วย
ดังนั้นก็เลยทำให้ค่าเงินดอลลาร์ปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อย

เพราะก่อนหน้านี้นี่ค่าเงินของดอลลาร์เนี่ย ใช่
ใช่ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทุกคนก็มาจับจ้องอยู่ที่ตัวยูโร
เพราะว่าก็มองว่าทางธนาคารกลางของยุโรปเนี่ย
ดังนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ค่าเงินยูโรเนี่ยขยับสูงขึ้นมา

ตอนนี้ก็ดอลลาร์ก็เริ่มกลับมาตีตื้นเข้ามาบ้างแล้วนะครับ

ก็คิดว่าโอกาสที่ค่าเงินยูโรจะอ่อนลงมามากๆ
เหมือนเหมือนในอดีตที่เราจะเห็นยูโรบาทอยู่ประมาณแถวๆสามห้า สามหก คงยากละ นะ ยากนะ
ดังนั้นเนี่ยช่วงจังหวะนี้เนี่ยประมาณ สามสิบแปด
ก็น่าจะมีจังหวะที่จะหาซื้อได้ผมมองว่าอย่างนั้น
เมื่อคืนนี้ดาวโจนส์นี่บวกไปร้อยจุดเลยนะ นะครับ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอืม ใช่
ปิดไปที่ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบสาม นะครับ
ก็นำมาโดยหมดนะครับทางเยอรมันก็เหมือนกัน
ใช่แล้ว แล้ว ก็เมื่อ วานหุ้นที่บวกเนี่ยเป็นหุ้นพื้นฐานด้วยนะ ร้อยกว่าจุดไปแล้วนะ
เช่นหุ้นแมคโดนัลด์อย่างเงี้ยผลกำไรออกมาดี
หุ้นไอ้อะไรคาทาคาทาไอ้ที่ทำเครื่องเครื่องเนี้ยเครื่องตักอะ
ที่ที่ทำรถรถรถรถทรัคนี่แหละนะครับ
ที่ใหญ่ที่สุดในในในโลกนี่แหละก็คือผลประกอบการดี

เขาบอกฝั่งจีนนี่ยังดูไม่ได้สดใสมากนัก
ใช่ใช่ก็กลับมาสู่สไลด์เนี่ย
พอพูดถึงคนจีนพูดถึงอเมริกาพูดถึงเศรษฐกิจยุโรป

ที่สำคัญในระบบเศรษฐกิจทั่วโลกเลยนะ

ที่เราเกิดวิกฤตต้มยำกุ้ง
เขาก็จะเป็นคนปล่อยเงินกู้ให้กับประเทศไทย
เพื่อที่จะเอามาปรับปรุง ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น

เรื่องของเรื่องของค่าเงินต่างๆระบบเศรษฐกิจต่างๆมันพังภาพไปหมด
อ๋อพอหลังเกิดสงครามใช่ไหม ใช่

ก็ ต้องมีกองทุนขึ้นมา ก็ต้องต้องมีการรวมตัวกัน
รวมตัวกันเพื่อจะมีการพัฒนาเศรษฐกิจของโลกให้ดีขึ้น

แล้วก็ปล่อยกู้ประเทศต่างๆ เพื่อพัฒนาประเทศ
คือประเทศไหนที่บอกว่าต้องใช้เงิน

ก็แบ่งสัดส่วนตามภาวะเศรษฐกิจหรือสถานะเศรษฐกิจในขณะนั้น
ว่าใครมีสถานะเศรษฐกิจที่ใหญ่โตที่สุด
คนนั้นก็จะเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ แล้วก็ตามสัดส่วนกันไปอ๋อ
ซึ่งสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลก

ดังนั้นเนี่ยเขาก็เป็น ผู้ถือหุ้นหลัก

จะได้เห็นสภาพว่าเศรษฐกิจทั่วโลกตอนนี้เนี่ย

ปีนี้คาดการณ์ว่าน่าจะยังทรงๆใช่ไหม

ประเทศที่ดูน่าจะเป็นไฮไลท์เลย
หนีไม่พ้นก็คือในภูมิภาคเรานี่แหละ

ก็คือประเทศที่พัฒนาแล้วพูดง่ายๆเจ็ดประเทศ นะ
ใครเรียนตามหนังสือในสมัยมัธยมไม่ต้องเรียนนะเรื่องนี้

โตโตแต่โตน้อยมากโตน้อยมาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์

ใช่นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เปลี่ยนนะครับก็คือ
กลับมาสู่ประเทศใหม่ นะ ถูกต้อง

อินเดีย อินโดนีเซีย รัสเซีย เม็กซิโก แล้วก็ ตุรกีอินเดีย โอเค โอเค โอเค
ถ้าเราดูเนี่ยโดยส่วนใหญ่แต่ละประเภทเนี่ย
คือเป็นประเทศที่มีประชากรเยอะๆทั้งนั้น
นั้นเรากำลังจะมองว่าภาวะเศรษฐกิจในอนาคต
ที่ยังต้องพึ่งพาทางด้านประชากรศาสตร์เนี่ย
ดังนั้นประเทศเหล่านี้เนี่ยก็จะยังมีแนวโน้ม
ในการที่จะทำการเจริญเติบโตได้
แต่ถ้าเราพูดถึงการที่เติบโตโดยใช้คน
เนี่ยก็กำลังจะพูดถึงภาคอุตสาหกรรมเป็นหลัก
เพราะว่าถ้าเกิดคนเยอะๆเนี่ยต้องกินต้องใช้

แล้วก็มีแรงงานเข้าไปในภาคอุตสาหกรรม

ภาคอุตสาหกรรมที่พัฒนาขึ้นอีกระดับหนึ่ง

พยายามที่จะเข้าสู่เรื่องของดิจิทัลมากขึ้น
เป็นประเทศที่เป็นวิจัยต่างๆมากขึ้น

ทุกวันนี้เติบโตกันแล้ว หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กันทุกปี
นะครับงั้นก็มีโอกาสที่กลุ่มนี้จะกลับขึ้นมาได้
ในสไลด์นี่เขาบอกเลยนะครับว่าทั่วโลก
ปี สองพันสิบแปด นะครับน่าจะปรับตัวสูงขึ้นได้นิดหนึ่งจากปีนี้
ก็จาก สามจุดห้า จะเป็น สามจุดหก นะครับ ใช่ นี่

นี่นี่ อินเดียนี่ เห็นไหม ใช่ อินเดียนี่โอ้โหโต ดีนะ

ถ้าเราจำมาได้มันมี สี่ ประเทศหลักๆ ที่เราเคยได้ยินกันอยู่
ก็คือบริก บราซิล รัสเซีย อินเดีย แล้วก็ China นะครับ
แต่ว่าหลังจากเกิด Hamburger Crisis เนี่ย
ทั้ง สี่ ประเทศก็ชะลอตัว
ทั้งในเรื่องของปัญหาภายในและปัญหาของเศรษฐกิจภาพใหญ่ของโลก
ดังนั้นวันนี้ทั้งหมดทั้งมวลกันจะรวมตัวกัน
แล้วสร้างความแข็งแกร่งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง

ผม ขอส่งคืนให้คุณคิงที่ห้องส่งเลยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ทศแล้วก็ขอบคุณพี่เน็ตด้วยนะครับ